คุณผู้ชมหลังจากที่มีการสืบพยานฝั่งของครูจอมทรัพย์ไปแล้ว เก้า ปาก สอง ครั้งด้วยกันเนี่ยนะคะ
วันนี้ถือเป็นการสืบพยานวันสุดท้ายแล้ว ซึ่งเป็นพยานฝ่ายค้านค่ะ
เป็นทางด้านของตำรวจนะคะจะขึ้นเบิกความรวมกันหกปากด้วยกันนะคะ
ที่ศาลจังหวัดนครพนมค่ะ ไปติดตามรายงานสดจากคุณดารินหอวัฒนกุล
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากที่จังหวัดนครพนมค่ะ เชิญค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายในการสืบพยานเพื่อขอรื้อฟื้นคดีของนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
อดีตข้าราชการครูจังหวัดสกลนครค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะได้เสร็จสิ้นการสืบพยานในส่วนของฝ่ายผู้ร้องไปครบทั้งเก้าปากแล้ว
โดยไม่ปรากฏว่ามีการนำตัวนายสับวาปีขึ้นเบิกความแต่อย่างใดนะคะ
ซึ่งในส่วนของวันนี้ก็จะเป็นการเบิกความในส่วนของฝ่ายผู้คัดค้านให้ครบในส่วนที่ยังเหลืออยู่ค่ะ
การสืบพยานฝ่ายผู้คัดค้านในวันนี้นะคะซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการนัดสืบพยานเพื่อขอรื้อฟื้นคดี
โดยพยานฝ่ายผู้คัดค้านที่อายการจะนำขึ้นเบิกความต่อสารในวันนี้มีทั้งหมดหกปาก
คือพันตำรวจโทกิติศักดิ์สำริสกุลชัยรองผู้กำกับการสอบสวนตำรวจภูธรเรนูนคร
ที่เคยเป็นพนักงานสอบสวนคดีในช่วงที่นายสุริยานวลเจริญเพื่อนของนางจอมทรัพย์เข้าพบพนักงานสอบสวน
และขอให้ดำเนินคดีกับนายเสิร์ชรูปสะอาดคนขับรถชนตัวจริง
พันตำรวจพันตำรวจเอกปราโมทอุทากิจพนักงานสอบสวนคดีในขณะนั้น
พันตำรวจโทอดิศักดิ์ชมศรีหาราชนะคะพนักงานสอบสวนที่บันทึกคำให้การของนายทักษิณไขศรีดา
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าเป็นเจ้าของรั้วลวดหนามที่รถของนางจอมทรัพย์ขับไปเกี่ยวจนทำให้เกิดรอย
พันตำรวจโทจิตศรีโยหะนะคะ มุกดาธนพงศ์อดีตสวที่อ้างว่าเคยเป็นเคยมีเพื่อนของนางจอมทรัพย์ไปปรึกษาเรื่องการทำคดี
พันตำรวจเอกภัยโรธกุจิรพันธ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพู
หัวหน้าคณะกรรมการสอบสวนคดีครูจอมทรัพย์ที่ทางตำรวจตั้งขึ้น
และร้อยตำรวจเอกชัยบัญชาวังคหาสเป็นเป็นพนักงานสอบสวนนะคะที่นายเสิร์ชมาให้การเกี่ยวกับการรับจ้างรับผิดแทนค่ะ
โดยพยานในลำดับที่ หนึ่งถึงสี่ นั้นเป็นพยานที่ถูกระบุในบัญชีรายชื่อที่พยานได้ยื่นต่อศาล
และพยานลำดับที่ ห้าถึงหก เป็นพยานที่ฝ่ายอัยการได้ยื่นรายชื่อพยานต่อศาลเพิ่มเพื่อเบิกความในวันนี้
โดยพันตำรวจโทกิติศักดิ์นะคะขึ้นสืบพยานเป็นคนแรกโดยเบิกความว่าเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพัน
ซึ่งขณะนั้นนะคะเป็นหัวหน้า งานสอบสวนชำนาญการพิเศษได้มีชาวบ้านมาพบสามคนเป็นชายสองคนหญิงหนึ่งคน
มีการแสดงตัวหนึ่งคนคือนายสุริยานวลเจริญและหญิงที่ทราบชื่อภายหลังคือนางทัศนีหานพยัคฆ์โดยนายสุริยาซึ่งอ้างว่าเป็นญาติของนางจอม
เล่าเหตุการณ์ว่านางจอมทรัพย์ถูกศาลฎีกาตัดสินจำคุกโดยไม่ได้กระทำความผิดแต่ตอนนี้และตอนนี้ทราบตัวผู้กระทำผิดที่แท้จริงแล้วคือนายเสิร์ชรูปสะอาด
ซึ่งคดีเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แต่พันตำรวจโทกิติศักดิ์เข้ามารับตำแหน่งที่สถานีตำรวจภูธรเรณูนครในปี สองพัน
จึงมีการปรึกษาผู้บังคับบัญชา และได้มีการทำหนังสือถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพัน
เพื่อสอบถามในสามประเด็นค่ะคือคดีนี้ถึงที่สุดแล้วจะมีอำนาจดำเนินการได้หรือไม่อย่างไรและจะดำเนินการโดยใช้อำนาจของพนักงานสอบสวนหรืออำนาจของญาติผู้เสียชีวิตหรืออำนาจของญาติของนางจอมทรัพย์ค่ะ
และประเด็นสุดท้ายที่ได้มีการหารือคือ ต้องเป็นอำนาจของท้องที่สถานีตำรวจภูธรใดระหว่างสถานีตำรวจภูธรเรนูนครกับสถานีตำรวจภูธรนาโดนค่ะ
ซึ่งต่อมาวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดตำรวจภูธรนาโดนนะคะได้มารับสำเนาของสำนวนคดีของนางจอมทรัพย์โดยระบุว่าได้รับคำสั่งจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดให้มาตรวจสอบข้อเท็จจริง
กระทั่งในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นายพันตำรวจโทกิติศักดิ์นะคะ ได้รับการแต่งตั้งให้ร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นของคดีนี้ค่ะ
กับรถยนต์ โตโยต้านะคะทะเบียนบ่อใบไม้คอควายห้าหก
จังหวัดมุกดาหาร และประเด็นที่เกี่ยวข้องกับที่ตำรวจ
เคยมีการออกมาระบุก่อนหน้านี้ว่ามีขบวนการรับจ้างรับผิดแทนค่ะ
ซึ่งในส่วนของช่วงเช้าจะเป็นการเบิกตัวพยานฝ่ายผู้คัดค้านทั้งหมดสามปาก
เบิกความนะคะแล้วก็ในช่วงบ่ายจะมีการเบิกตัวพยานอีกสามปากค่ะ
ดารินหอวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากศาลจังหวัดนครพนมค่ะ